คุณผู้ชมข่าวแรกนะคะต้องเรียกว่าซูเปอร์สตาร์เบอร์ใหญ่จริงค่ะ
สำหรับคุณอ้ำพัชราภานะคะต้องบอกว่าเธอเนี่ยปิดทองหลังพระอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องราวนี้นะคะถูกถ่ายทอดผ่านโลกโซเชียลค่ะแล้วก็เป็นเรื่องดีค่ะ
ที่หลายคนพูดถึงนะคะในน้ำจิตน้ำใจของคุณอ้ำที่ไม่เคยทอดทิ้งคนเท่าคนแก่เลยคุณผู้ชม

ท่านคือพี่ต้อค่ะคุณลุงต้อนะคะ
ต้อไกรศรีแก้ววิมลค่ะซึ่งเคยร่วมงานเห็นไหมคุณหน้าคุณตากันดี
เล่นละครวิกหมอชิดหลายเรื่องคุณผู้ชมนะคะ
คือได้ติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะจากพี่อ้ำค่ะ

ชนิดที่ว่าโรครุมเล้ากันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ความดันโรคหัวใจนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องริ่มเลือดด้วยค่ะ
ประกอบกับสมองนะคะมีความมืนงงค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมคุณอาต้อเนี่ยแกล้มหัวฟาดพื้น
สลบไปแล้วแกอายุเยอะมาก
ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่ะไม่มีงานละครให้เล่น
คือจะเห็นว่าตอนเนี่ยแกเล่นละครกับพี่อ้ำหลายเรื่องมากนะคะ
คือเปิดไปเรื่องไหนอยู่ก่อนเห็นคู่กันตลอดเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะอาต้อก็ต้องไปขออาศัยอยู่ที่อู่ซ่อมรถคนรู้จักค่ะ
ที่แบ่งห้องของช่างให้อยู่อีกห้องนึงนะคะ
มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละแค่เจ็ดร้อยคุณผู้ชม

คือบางวันเนี่ยนะคะถึงขั้นที่อาต้อต้องไปขอข้าววัดทานเลยนะคะ
วันก็ได้รับความเมตตาจากคนแถวนั้นนะคะ

พอคุณอ้ำรู้ข่าวปุ๊บนะคะ
รีบเลยค่ะรีบส่งคนสนิทส่วนตัว

ก็คือสอบถามความเป็นอยู่นะคะ

นี่พี่เต้เอาเงินไปมอบให้ส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วก็ให้อาต้อเอาไปไว้ใช้

ตอนที่อาต้อรู้ว่าคุณอ้ำส่งคนมาช่วย

ไปชมคลิปนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากครับอ้ำที่ให้เงินมาช่วยเหลือลุงซึ่งลุงไม่สบาย อ้ำเป็นคนดีมากลุง นับถือแล้วลุงก็ซึ้งใน
น้ำใจนะครับ คือเงินตัวนี้ เป็นเงินที่เลี้ยงชีวิตลุงต่อไป นะครับขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองงานการเยอะๆ
ทำธุรกิจอะไรขอให้เงินทองไหลมาเทมา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ้ำขอบคุณมากครับ โอ้ดิฉันตบมือให้นะคะ
เรียกว่าเป็นนางเอกซุปตานะคะ

ตอนนั้นป่วยนะดิฉันเห็นกับตาเลยนะคะว่าคุณอ้ำเนี่ย
เขาโอนเงินให้เลย ป้าแมวให้ดูเลยว่า อ้ำส่งมานะคะ คือให้ เร็วเลยอะ
แล้วก็มีอีกหลายคนมากนอกจากน้องหมาน้องแมวเขาช่วยคนเยอะ
มีครั้งหนึ่งนะคะพี่แจ๊กรีนจำได้

ก็คือสนิทกับผู้จัดการส่วนตัวของพี่อ้ำบอกว่า

บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอ้ำคือแบบอยากช่วยจริง

ใช่อันนั้นช่วยวัดรู้สึกวัดกันดาล

ปิดทองหลังพระแล้วก็ช่วยด้วยใจจริง

คุณผู้ชมค่ะคือวันนี้เป็นบทพิสูจน์ได้แล้วแหละ
ว่าที่พี่อ้ำยืนหนึ่งในใจของคนไทยทั้งประเทศ

แต่เพราะจิตใจของพี่อ้ำนี่แหละ
ตบมือให้นะคะ คอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา ใช่
หมารักแมวโอ้โหสุดยอดจริงนะคะ
พูดถึงความน่ารักของคุณอ้ำพัชราภาค่ะอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่แบบคนยากไร้นะ
คนที่รู้จักกันค่ะอย่างน้องยายาเนี่ยเขาก็น่ารักใส่กันมากเลย

อย่างที่เราทราบกันนี่แหละค่ะคือช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ
น้องยายาก็ไปเคาะประตูบ้านไปหาพี่อ้ำค่ะ
แล้วเขาก็พูดคุยกันมาตลอดนะคะจนกระทั่งเมื่อสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
มันมีรูปรูปหนึ่งนะคะน้องยายาใส่ชุดน่ารักเชีย
ชุดนี้เลย นะคะ แล้วคุณอ้ำพี่อ้ำของเรานะคะ ก็อดใจไม่ไหวค่ะเลยเข้าไปเม้นต์นะคะ แล้วก็บอกว่า น่ารัก
ต้องใส่ตามแล้วล่ะเออนะคะพร้อมใส่รูปหัวใจให้เลยตัวใหญ่มากนะคะ
ในชุดเดียวกันเป๊ะเลยคุณผู้ชม
เป็นแบบลายโพกาดอทอะไรอย่างนี้ ใช่นะคะ

เรียกว่าแม่อ้ำของเราเป็นคนจริง สองพันยี่สิบเอ็ด มากนะคะ
ไปหาชุดแบบเดียวกับน้องยายาที่แบบตัวเองปวดปานที่เอ็นดูอะ
มาใส่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนก็ชื่นชมชื่นชอบกัน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ถือแล้วนะใส่ชุดทรงชุดซ้ำเนี่ยไม่เป็นไร
ถ้าใครเขาใส่น่ารักเราก็ใส่ด้วยบ้าง
คือเอาเป็นว่าใส่สวยใส่ไปเถอะนะคือ
จริงแล้วเนี่ยยายาเขาเป็นคนเก๋เป็นคนมีสไตล์
คือใส่อะไรทำอะไรก็มีคนแห่ทำตาม